ช่วงนี้เรียกกระสอบเยอะจริง
โอ้โหเมื่อคืน

นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปโอ้โหรอบที่แล้ว
ทั้งมะม่วงเล้าเป็ดเล้าไก่ไปหมดแล้ว

ไม่รู้ว่าจะเหลือไว้ประทังชีวิตหรือเปล่านะครับ
เป็นพืชที่ตอนนี้เขาได้รับผลกระทบจากความแปรปวนสภาพอากาศนะครับ
เกิดพายุฤดูร้อนช่วงที่ผ่านมาโอ้โหล่วงไปหมดเลย

แล้วก็วันนี้มีวิธีด้วยว่าจะทำยังไงให้มังคุดที่
เจริญเติบโตในช่วงฤดูที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
เขาเติบโตได้อย่างสมบูรณ์
แต่ว่าก่อนอื่นเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เองถ้าหากเราดูจากภาพถ่ายดาวเทียม
ก็จะพบว่าเมืองไทยของเราครับตอนบนเลื่อยลงมาเลยนะครับจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเมฆค่อนข้างที่จะบางตานะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับสิ่งที่จะทำให้เกิดฝนเนี่ยนะครับก็มีโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับเมฆ
ความร้อนที่เราเจอกันในช่วงอาทิตย์นี้
อาจจะแตกต่างจากช่วงก่อนหน้านี้นะครับ
เพราะว่าทำให้มีลักษณะของอากาศที่ร้อนแบบแสบผิวนะครับ

ส่วนการตรวจสอบฝนเนี่ยนะครับ
พบว่าส่วนใหญ่ฝนก็จะไปกระจายตัวขณะนี้เนี่ยนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ

และที่สำคัญอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่า
ในช่วงวันสงกรานครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาเขาออกมาประกาศนะครับ
ก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อน
ที่จะต้องเตรียมตัวรับมือต่อไป
เพราะว่าโอกาสที่จะรุนแรงก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงที่ความชื้น
หรือว่าความร้อนเข้ามาสะสมในเมืองไทยของเราเยอะนะครับ
ช่วงวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก เนี่ยนะครับ

คือฝนนะครับส่วนสีฟ้าคือความเย็น
คำนวณต่อไปก็จะพบว่าในช่วงสงการ

ส่วนนี้ครับเป็นอุณหภูมิที่จะร้อนที่สุดในวันนี้

ที่จะร้อนที่สุดในวันนี้นะครับ
ยังไงใครที่ออกจากบ้านก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้แสงแดดมันแรงเหลือเกิน
จากคนแล้วเดี๋ยวพืชก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกัน
แต่ว่าทีนี้เกษตรกรเขาก็มีวิธีที่จะทำให้มังคุด
ที่ผมเอามาให้กับคนได้ดูในวันนี้นะครับ
สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีในสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะครับ

อย่างแรกเขาจะทำให้ต้นมังคุดมีการเจริญเติบโตให้ดี

ต้องให้สังเกตต้นของมังคุดนะครับจะมีอาการโศก
ก็คือใบเนี่ยนะครับไม่ตั้งตรงกิ่งจะเหี่ยวปลายจะตกนะครับ
ทำการถ้าเกิดเจอแบบนี้เนี่ยนะครับให้ทำการให้น้ำตอนกลางคืนหนึ่งชั่วโมงไปจนถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

เพราะว่าการให้น้ำมังคุดในตอนกลางคืนจะเป็นการลดอุณหภูมิความร้อนในสวนนะครับ
เพราะว่ามังคุดต้องการความเย็นในช่วงนี้ที่กำลังจะแทงดอกออกมานะครับ
หลังจากนั้นให้เปลี่ยนเวลาให้น้ำเป็นกลางวันแทนนะครับ
ละ สิบถึงยี่สิบ นาที ระหว่างที่ต้นมังคุดกำลังจะออกดอก

ที่สองก็คือการคว้านกิ่งนะครับ
ซึ่งการคว้านกิ่งเนี่ยนะครับสังเกตกิ่งก้านของมังคุดจะมีลักษณะเหลืองนะครับ

หลังจากนั้นก็ทำการควั่นเปลือกรอบกิ่งมังคุดออก
เพียงแค่ครึ่งหนึ่งของความหนาของกิ่งนะครับ

ซึ่งวิธีการนี้ก็จะทำให้มีการทำลายเซลล์ท่ออาหารนะครับ
แต่ว่าเนื้อเยื่อที่เป็นท่อลำเลียงน้ำที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ

การทำแบบนี้ก็จะทำให้อาหารที่เข้าไปหล่อเลี้ยงต้นมังคุดเนี่ยนะครับ
ไปอยู่บริเวณเหนือรอบแผลที่ควั่นไว้นะครับ
จะทำให้มังคุดออกดอกเร็วขึ้น
ก็เป็นเทคนิคดีนะครับที่ให้กับชาวเกษตรกรนะครับ
หรือว่าใครที่อยากที่จะเอาไปเพิ่มผลผลิตในช่วงที่มีสภาพอากาศแปรปรวนแบบนี้

จากคนแล้วอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าช่วงนี้สภาพอากาศแปรปวนนะครับ
เดี๋ยวช่วงแปดโมงมีเนื้อหาที่น่าสนใจ
เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์มาทำมุมองศาตั้งฉากเมืองไทยพลังงานมีเยอะ
เมืองไทยถือว่าติดท็อปเทนด้วยนะฮะ

ต้องเดี๋ยวมาดูกันหน่อย ระวังผิวพรรณหน่อย

เดี๋ยวแปดโมงมาตรวจสอบพร้อมกัน
เดี๋ยวขอไปจัดการกับมังคุดต่อกันแล้วกัน

กินเหลือสามลูกไม่รู้ว่าเหลือกี่ลูกแล้วเนี่ย